ไปดูเหตุการณ์ที่หญิงวัยสี่สิบสองปีที่นครนายกน้อยใจสามีที่ไม่ยอมรับโทรศัพท์นะครับ
ก็เลยตัดสินใจกระโดดคลองหน้าบ้านหวังฆ่าตัวตาย
โชคดีที่กู้ภัยมาช่วยตามหาแล้วก็ช่วยตัวไว้ได้ทัน

นำกำลังระดมช่วยกันค้นหานางนรินอายุ สี่สิบสอง ปี
ที่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

โดยกระโดดลงไปในคลองที่มีกระแสน้ำเชี่ยวกราก
ก่อนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
นายสมศักดิ์แปรสันเทียสามีของนางนรินเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุได้มีปากเสียงกับนางนรินภายในบ้าน
เนื่องจากนางนารินเกิดความไม่พอใจ
ที่ตนไม่ยอมรับโทรศัพท์
จากนั้นนางนารินก็เอ่ยปากบอกว่าจะไปฆ่าตัวตาย
นายสมศักดิ์เข้าใจว่าภรรยาน่าจะพูดล้อเล่น
ตอบกลับไปว่าแน่จริงก็ไปเลย
ก่อนที่นางนารินจะเดินออกมาจากห้อง
แล้วกระโดดลงคลองที่อยู่บริเวณหน้าบ้าน

ด้านนายสมศักดิ์จึงขอความช่วยเหลือไปยังกู้ภัย

หลังจากนั้นเวลาผ่านไปสามชั่วโมง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปพบนางนรินทร์
อยู่ในสภาพตัวเปียกปอนหนาวสั่น
ห่างจากตัวบ้านไปประมาณแปดร้อยเมตร
กู้ภัยจึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
เขาบอกว่าเขาน้อยใจที่ว่าผมไม่รับโทรศัพท์เขา
ไม่รับโทรศัพท์ อ่า อันนี้ก็เลยผมก็เลยบอกว่า

ครับ แล้วผมกลับมาก็คือมาพูดพูดคล้ายๆแบบ
เขาน้อยใจผมก็บอกว่าเขาจะฆ่าตัวตายผมก็บอกไปทั่ว
ก็เลยบอกว่าไปเลย อ่าแต่ผมอยู่ในห้องเขาก็อยู่
ครับ ห้าทีที่เรามาผมเดินตามมา ตามมาเสร็จเขาก็ลงคลอง
เขาเอาขึ้นมาแล้วนะรอบหนึ่งครับแล้วเขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้
แล้วก็ไปตรงนู้นผมก็เดินกลับมาบ้านห้านาที

ผมกลับไปหาไม่เห็นแล้วไม่เจอแล้วใช่ไหมครับผมก็เดินตามหาตลอดสองคงสามรอบ
แต่ผมต้องให้น้องสาวโทรเรียกฮุกมาเนี่ย
ด้านนางนรินเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า

ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องน้อยใจสามีเพียงอย่างเดียว
แต่ยังมีปัญหาเป็นเรื่องความเข้าใจผิด

ทำให้เธอมีความเครียดกดดัน
คือฟังแต่ทำไมเขาไม่มีความคิดเห็น

อย่างนั้นมันก็ที่นี่ก็โทรหาที่ก็ไม่รับไม่รับโทรมา มาถึงจะไป

เถียงกันนิดนึง บอกโทรหาเธอไม่รับแล้วเนี่ยรักที่เด็ก
จะออกความคิดเห็นว่า

เออไปตายซะเขาก็ว่าอย่างงี้บอกเออเดี๋ยวไปตายให้ดูก็เดินออกมาหน้าบ้านก็โดดเลย ใจกระโดดเลย
อย่างไรก็ตามภายหลังเกิดเรื่อง

และฝากขอบคุณไปยังทุกคนที่ให้การช่วยเหลือในครั้งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน